คุณผู้ชมฮะมีวินาทีชีวิตมันมีการแข่งขันรถยนต์ออฟ
โรด โอ้เวลามันขับเนี่ยนะ พื้นที่มันก็จะต่างระดับ ค่ะ
ใช่ ครับ มีแอ่งน้ำขึ้นขึ้นลงลง คันนี้ประสบเหตุตกลงไปใน
แอ่งน้ำคุณผู้ชมแล้วมันเอียงนะ คำถามคือเฮ้ยทำไมคนไม่ช่วยกันอะ ค่ะ เออ
มีแต่คนตะโกนเฮ้ยยายยายอย่าเพิ่งเข้าไปช่วย
แต่มีสาเหตุเดี๋ยวมาบอกครับ
นี่แหละฮะ ลงไปในแอ่งน้ำ แล้วก็เอียงคว่ำไปเลยคุณผู้ชม ค่ะ
แต่ตอนแรกคนยังไม่เข้าไปนะ บาง คนบอกเฮ้ยอย่าอย่าอย่าเออ เออ

คนที่เขารู้กฎิกา ถ้าเข้าไปปั๊บถูกจับแพ้เลยนะ อ่า

ซึ่งบางทีเนี่ยในรถเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
คือถ้ารถมันยังไปต่อได้เนี่ยก็แข่งขันต่อไปได้ เออ

พอโดนบวกเวลาเข้าไปทีนี้โอกาสชนะก็น้อยละ

ที่อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยอง
แต่คนขับเนี่ยยังติดอยู่ในรถแล้วก็จมอยู่ใต้น้ำครับ
เพราะว่าคนขับมือฉีกกระดูกหักครับโอ้โห
เราดูคลิปนี้ทีแรก หรือคุณผู้ชมเห็นคลิปนี้ทีแรก
ก็ยังสงสัยว่าทำไมไร้น้ำใจกันจังเลยอะ

ก็เป็นไปตามเหตุผลที่พี่เบิร์ตบอกนั่นแหละฮะ

ทีมนั้นจะโดนปรับแพ้ฟาวหรือว่าโดนบวกเวลาเสียคะแนน
กระทั่งนักแข่งเห็นว่าสุดวิสัยจริงไม่ไหว

จริงก็ส่งสัญญาณมือขอความช่วยเหลือ
ทีมงานและคนอื่นก็รีบเข้าไปเลยครับทีนี้

แต่รถคันนี้ก็ต้องยอมแพ้ในการแข่งขันครั้งนี้ไปครับ อืม